มาถึงเรื่องนี้เออแปลกมากคุณผู้ชมน้องคนหนึ่งไปกินก๋วยเตี๋ยว
เห็นบอกว่าโดนผีเข้าอะพี่ ปุ้ยพี่เบิร์ตแล้วอาการน้องน่ากลัวจริงๆคือ ค่ะ
เอามีดนี่นะ ปาดคอตุ๊กตาปาดคอตุ๊กตาพอใครไปถามน้องน้องบอก
จะไปหาหัวที่เจ็ดสิบหก โอ้อะไรก็ไม่รู้ฮะ สุดท้ายต้องพาไปเจอพระหน่อยฮะอะ อุ้ย ครับ
ร้องไห้ใหญ่เลยครับเป็นจังหวะที่ครอบครัวแล้วก็นายจ้างของน้องเขาเนี่ย
พาน้องไปที่วัดให้พระช่วยพรมน้ำมนต์ไล่ผีให้หน่อย
เพราะที่บ้านเนี่ยเชื่อว่าน้องน่าจะโดนผีคนแก่เข้าสิงร่างแหละ
ทีมข่าวพูดคุยกับคุณยายของน้องครับ
ยายก็เล่าแบบนี้น้องเนี่ยเอาสมมุติว่าชื่อน้องแก้วแล้วกัน
น้องแก้วอายุสิบแปดปีเรียนอยู่มหก
เรื่องนี้นะนักข่าวมันเริ่มขึ้นกลางเดือนกรกฎาคมเดือนที่แล้ว
น้องแก้วหลานยายไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนหลังเลิกเรียน
ระหว่างทางเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะก็ดูปกติดี
แต่พอกลับมาถึงบ้านซึ่งอาศัยอยู่ที่ร้านบ่อตกปลาที่น้องกับยายทำงานอยู่
ปรากฏว่าน้องแก้วมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอันนี้ยายบอก
จู่หลานแก้วเนี่ยนะหยิบมีดทำครัวมาเชื่อดคอตุ๊กตาในบ้านจนหมดเลย
เชือดทุกตัวเลยครับ หลังจากนั้นเกิดสิ่งไม่คาดคิดขึ้น
น้องแก้วเอามีดทำครัวเชื่อดคอตัวเองไปด้วยโชคดีคนงานในร้านในห้องข้างๆเนี่ยเดินมาเห็นก็เลยเข้าไปช่วยน้องแก้วเอาไว้ทัน
แล้วก็รีบไปเรียกยายของน้องให้มาดูเพราะน้องแก้วเนี่ยดิ้นดิ้นแรงเยอะด้วย
จนถึงขั้นว่าทุกคนต้องช่วยกันจับน้องแก้วมัดไว้เลยครับ
ยายบอกตอนนั้นน่ะนะน้องพูดออกมาประโยคเดียวว่า หนูจะไปหาหัวที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปหาหัวที่เจ็ดสิบ
พูดแค่นั้นเลยครับยายบอก หลานแก้วพูดแค่ประโยคนั้นแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกเลย
เอาแต่ร้องห่มร้องไห้ยายก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะหลานเนี่ยไม่ยอมกินไม่ยอมนอน
นี่ก็เข้าอาทิตย์ที่สามแล้วนะจนกระทั่งวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ็ดสิงหาคม
น้องแก้วอารวาสหนักจนย้ายเนี่ยต้องพาไปส่งโรงพยาบาลให้หมอช่วยตรวจสอบหน่อยว่า
สมองหลานแก้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ผลตรวจออกมาครับคุณผู้ชม ปกติดีครับ ครับ
ยายบอกว่าโอ้โหตอนนี้นะถ้าใครเสนอวิธีไหนยายเนี่ยจะทำให้หมดเลยเพราะหลานแก้วเนี่ยเป็นเด็กดี
ตั้งใจเรียนช่วยหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว เพราะว่าพ่อแม่ของน้องแก้วก็เลิกกันไปตั้งแต่น้องเด็กๆแล้ว
ถ้าเป็นไปได้นะใครช่วยหลานของยายได้ช่วยหน่อยเถอะ
ยังมีอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมฮะ คุณยายเนี่ยนะส่งให้กับทีมข่าวเราดูครับ
น้องเขาขอคุณ ยายเหรอ คุณยายไม่รู้จักน้องไม่ใช่เหรอ ดูอาการน้องฮะ
น้องเขาขอคุณยายเหรอ คุณยายไม่รู้จักน้องไม่ใช่เหรอ
คุณยายเป็นผีเร่ร่อนใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่ก็ผิดที่น้องด้วย ผิดที่น้อง
ถ้ายืมก็คือยืม น้องเขาไปยืมอะไรคุณยายอะ
ก็คือน้องต้องไปรำให้คุณยาย

คือบทสนทนานี่นะคุณผู้ชมนักข่าว เราก็ คุยกับ น้องแก้ว น้อง เขาขอคุณยายเหรอ
แต่ว่า เหมือนว่า มี ใครสิงร่างน้องเขาอยู่ ไม่รู้จักน้องไม่ใช่เห รอ
นั่งโยกไปโยกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็น ผียายแก่ คุณยายเป็นผีเร่ร่อน ใช่ไหม
มาสิงร่างน้องแก้วแล้วก็บอกว่าน้องแก้วเนี่ยไปเอาเอาของของยายมา
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะยาย ยายที่สิงร่างน้องแก้วบอกก็ต้องรำเออ

เหตุการณ์นี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็รับเรื่องขอความช่วยเหลือมา
ไทยรัฐทีวีช่วยหน่อยช่วยประสานหมอปลาหน่อย
เคสนี้คุณผู้ชมหมอปลารับเรื่องไว้แล้วนะเดี๋ยวจะลงไปให้ความช่วยเหลือวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมวันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราตามต่อให้